มาดูดราม่ากันหน่อยถ้าปกติช่วงนี้สถานการณ์
โควิดไม่มีนี่นะคะวงการนางงามเนี่ยอาจจะต้องเริ่มมีการ
เริ่มจัดหาการประกวดกันแล้วนะคะสำหรับสาวงามตัวแทน
กลายเป็นคนที่มองหน้ากันไม่ติดกันแล้วล่ะค่ะสำหรับกรณีของ
ห้องเสื้อชื่อดังพี่โจ้อาทิตย์หรือว่าเจ้าของห้องเสื้อ
คืออย่างนี้ออกโรงมาเคลียร์ตัวเองอีกครั้งค่ะ
หลังจากที่พี่โจ้เองก็ถูกโจมตีหนักเหมือนกัน
จากการที่มีการกระแสว่า

คนที่จะต้องไปเป็นตัวแทนสาวไทยก็ต้องเป็นอันดับรองสิ

หากว่ามันไม่สามารถจัดได้ในประเทศไทยปีนี้
จากสถานการณ์โควิดหลายคนเข้าใจกันดี
ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรการของกองแม่
แต่งานนี้ค่ะเหล่าแฟนนางงามบางส่วนเขาไม่เห็นด้วยนะคะ
บอกว่าเอ๊ะแล้วจะส่งน้องมีเรียมไป
เพราะว่าอะไรที่พยายามผลักดันพยายามเสนอชื่อน้องคนนี้คนเดียวเลย

เรื่องมันก็เลยลุกลามบานปลายไปให้ต้องออกมาเคลียร์กันนั่นเองค่ะ

เรื่องการส่งรองอันดับหนึ่งไปประกวดแทนเนี่ย
มีแค่แฟนนางงามบางกลุ่มเอาไปตั้งเป็นประเด็นกันเองค่ะ
ทีนี้ข่าวออกมาแบบนี้
พี่โจ้เซอร์เฟสทนไม่ไหวออกโรงชี้แจงเองเลย
แสดงความบริสุทธิ์ใจบอกว่าน้องมิวเรียมเนี่ย
คือผู้บริสุทธิ์ที่ถูกใส่ร้ายถูกเกลียดชังจากการสร้างข่าวเท็จนะฮะ
ในส่วนของตัวเองเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าโจ้เซอร์เฟสไม่ได้มีผลประโยชน์
ไปหากินประโยชน์อะไรจากน้องมีเรียม
คิดจะช่วยก็ช่วยด้วยใจเพราะว่าอยากเห็นประเทศไทยได้นางงามจักรวาล
และนอกจากนี้ค่ะก็มีการตอบคำถามที่แฟนนางงามถามมาแบบเผ็ดร้อนเลยทีเดียว
กลายเป็นประเด็นสร้างประเด็นดราม่าเพิ่มเติมเข้าไปอีก
เพราะว่าคำตอบเนี่ยเขาบอกบางช่วงบางตอนเนี่ย
เหมือนพี่โจ้ไปพาดพิงฟ้าใสปวีนสุดาหรือเปล่า
มีพฤติกรรมพักหลังมาเนี่ยไร้วินัยอยู่บ่อยครั้งทำให้สรวน
งานมันไม่บรรลุเป้าหมายไม่เป็นไปตามเป้าค่ะ
เข้ากองก็สายเสียเลิกเสียยามกันไม่หมด
ก่อนจะทิ้งทวนด้วยการว่าทวงเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าแบรนด์เนมของฉันไปตอนเข้ากองเอามาคืนฉันหรือยัง
ตั้งแต่ประกวดประกวดจบไปจะเป็นปีแล้วยังไม่ได้ชุดคืน
ก็เลยกลายเป็นชนวนใหม่อีกที่แฟนคลับน้องฟ้าใสแล้วก็แฟนนางงาม
ที่ไม่เห็นด้วยว่าเฮ้ยพี่โจ้พี่โจ้เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ทำไมมาแฉน้องแบบนี้ทำไมขาดวุฒิภาวะไม่เป็นมืออาชีพ
ไม่ควรออกมาแฉเด็กแบบนี้อันนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์รวมไปถึงแฟนนางงามนะคะ
แล้วก็ยังแซะกลับไปด้วยว่าอย่างพี่หมูอาซาว่าเนี่ย
ดีไซเนอร์ชื่อดังเหมือนกันที่เคยออกแบบชุดราตรี
ทำไมเขาโดนด่ายับขนาดนั้นเขายังไม่เคยออกมาพูดอะไรเลย
ทั้งที่โดนโจมตีหนักมากกว่าพี่โจ้ที่โดนในครั้งนี้อีกนั่นเองนะคะ
อะร้อนกันไปใหญ่พาดพิงคนนู้นคนนี้กันไปใหญ่
ก็ได้โพสต์แล้วบอกว่าไม่ขอแถลงการใดเลย
เพราะว่าพูดไปสองภัยเบี้ยนึ่งเสียตำลึงทอง

พูดเลยว่าดิฉันคิดว่า เจ็ด แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะปีนี้

สำหรับโควิดเชื่อว่าทั่วโลกทุกคนเข้าใจ
จัดแล้วจะไปเก็บตัวกันที่ไหนจะไปประกวดกันยังไง

ที่ห้ามรวมตัวกันอยู่ด้วยนะคุณเนาะ